มีเรื่องมาให้อมยิ้มกันตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะคุณผู้ชม
โบแวนด้าเขาโพสต์ภาพเป็นภาพที่น้องมะลิเนี่ย
ได้ถ่ายภาพร่วมเฟรมกับลิซ่า

แบบโอ้โหเป็นภาพความประทับใจมากเลยเนี่ยค่ะ
แล้วก็พร้อมข้อความบอกว่า
ดีใจที่ได้เจอมะลินะคะ
นี่คือแบบลิซ่าเขาโพสต์เลยนะคุณ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอสู้ขอบคุณที่เอ็นดูหนูนะคะ
ซึ่งแม่โบเองก็ฝากคำขอบคุณไปถึงลิซ่าด้วย

ก่อนจะขอบคุณแฟนคลับลิซ่าที่บอกว่าเป็นส่วนหนึ่ง
ทำให้ทั้งคู่ได้เจอกันตามความฝันของน้องมะลิเลย
คือลิซ่าโพสต์ลงไปเลยนะคุณ
แม่โบก็เลยขอบคุณแบบนี้
นะคะเธอก็โพสต์ภาพของตัวเอง

ก็คือเป็นแบบภาพตอนอุ้มท้อง
ปกติเธอไม่ค่อยลงภาพตอนท้องใช่ไหม
แล้วก็เขียนคำบรรยายในแบบใจความภาษาอังกฤษนะแปลออกมาได้ประมาณว่า
ทราบซึ้งมากสำหรับปีนี้แล้วก็ขอบคุณทุกสิ่งที่สอนให้รู้ว่าอะไรสำคัญในชีวิตนะคะ
ลูกสาวของฉันนำความสุขแล้วก็ความปิติมาให้มากกว่าสิ่งอื่นใดที่ฉันเคยได้เลย
ขอให้เป็นปีใหม่ที่ดีสำหรับทุกคนก็คือเป็นคำอวยพรปีใหม่นั่นเองนะ
แล้วก็เป็นภาพที่ประทับใจมาก

เราไม่ค่อยเห็นเจนนี่โพสต์ภาพตอนที่ตัวเองท้องเท่าไหร่ ใช่แล้วค่ะ